ช่วงนี้นะครับดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีกันก่อนนะครับ
ก็อากิระนิชิโนเนี่ยก็มีการที่จะเตรียม

ก็ความเคลื่อนไหวนะครับแน่นอนครับตามภาพนี้เลย
ปากกาหลังตัวเก่งของทีมนะครับก็

เนื่องจากมองว่าเป็นผู้ที่มีความเหมาะสม
และมีประสบการณ์ที่เคยเป็นกัปตันทีมมาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
โดยคาดการณ์ว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันนี้
ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมฝึกซ้อมที่สนามวินมิลฟุตบอลคลับ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ

สำหรับเกมนัดแรกไทยพบกับทีมชาติบาเลน
ใช่ครับก็มีข่าวมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับอีกหนึ่งทีมนะครับ
นั่นก็คือทีมออสเตรเลียนะครับซึ่งอยู่ในสายเดียวกับเรา
ทีมชาติเกาหลีใต้ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเหมือนกันนะครับ
นะครับว่าฟอร์มของลูกทีมเนี่ยแม้ว่าจะต้องเล่นนะครับ
กับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในเอเชียอย่างเกาหลีใต้
บนสนามที่เป็นย่าใบใหญ่กว่าปกติ
แต่ก็รู้สึกพอใจที่สามารถที่จะเก็บผลเสมอได้
ทีมชาติออสเตรเลียนั้นก็มีคิวลงฟาดแข้งนะครับ
รอบสุดท้ายเกมแรกเจอกับอีรักษ์ครับ

ต่อด้วยลงสนามเจอกับทีมชาติไทย สิบเอ็ด มกราคม
ปิดท้ายด้วยการดวนกับทีมชาติบาเรน
ในวันที่ สิบสี่ มกราคมครับ